พูดถึงภาพรวมเศรษฐกิจค่ะนักวิชาการเขาก็ออกมาประเมินกันแล้ว
เพราะว่านอกจากที่อังกฤษจะโหวตตัวเองออกจากสภาพยุโรปแล้ว
นายกรัฐมนตรีของอังกฤษก็ประกาศลาออกแล้วด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่าอังกฤษจะต้องมีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ช่วงช่องว่างระหว่างตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่นักวิชาการมองว่าอาจทำให้เศรษฐกิจเนี่ยชะงักไปเป็นเวลาประมาณ สาม เดือน
แล้วก็อาจจะทำให้ราคาทองและน้ำมันผันผวนได้
มีสิทธิ์ที่จะกระทบกับเศรษฐกิจไทยกว่า สองหมื่น ล้านบาทนะคะ
แต่ว่าในเรื่องของการส่งออกนั้นออกมายืนยันนะคะ
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจบอกว่าไม่กระทบมากค่ะ
ในงานเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพง
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจก็ออกมายืนยันนะคะว่า
การส่งออกของไทยจะไม่ได้รับผลกระทบมาก
จากการที่อังกฤษนั้นออกจากสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ อี ยู
เพราะว่าไทยมีสัดส่วนทำการค้ากับอังกฤษน้อย
ไม่จำเป็นต้องปรับเป้าหมายการส่งออก

รวมถึงยังเชื่อด้วยว่าการค้าโลกก็น่าจะปรับตัวได้ค่ะ

น่าจะเกิดในระยะสั้นนะคะก็ขอให้ภาคธุรกิจอย่ากังวล
เพราะรัฐบาลก็ได้มีการหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
เตรียมการเอาไว้แล้วตั้งแต่สองสัปดาห์ก่อนค่ะ
ซึ่งก็สอดคล้องกับนายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่
แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปธรรม
ออกมายืนยันอีกเสียงนึงว่าธุรกิจส่งออกเนื้อไก่ของไทย
ไม่ได้รับผลกระทบเพราะความต้องการบริโภคเนื้อไก่ในไทย
มีมากกว่าอังกฤษและประเทศกลุ่มสหภาพยุโรปค่ะ
ขณะที่นายธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็ออกมาวิเคราะห์นะคะว่า
ถึงแม้ไทยจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง
แต่อังกฤษก็ยังคงต้องมีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ซึ่งช่องว่างตรงนี้อาจทำให้เศรษฐกิจของอังกฤษชะงักไปอย่างน้อย สาม เดือน
ซึ่งจะกระทบต่อเศรษฐกิจยุโรปสหรัฐอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่น
ทำให้ตลาดเงินและราคาสินค้าโภคภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นทองและน้ำมันผันผวนมากขึ้น
อาจส่งผลกระทบต่อมูลค่าการส่งออกและภาพรวมเศรษฐกิจไทยประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
เพราะฉะนั้นต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปอีกหนึ่งเดือนก่อนที่จะมีการประเมินผลอีกครั้งหนึ่งค่ะ